คุณผู้ชมฮะมีเหตุใหญ่ที่ต้องเตือนท่านผู้ปกครองนะฮะ
เวลาถ้าไม่ใช่มีของกินได้หรือว่าที่เป็นน้ำดื่มที่กินได้เนี่ย
มีผู้ปกครองท่านหนึ่งคุณคือเธอล้างเครื่องเงินเนี่ยนะฮะ
แล้วเธอก็เอาน้ำยาล้างเครื่องเงินมาเทใส่ถ้วย
แล้วก็แช่สร้อยเงินลงไป
ปรากฏว่าน้องออกัสเด็กหนึ่งขวบเก้าเดือน
เห็นว่าเป็นถ้วยน้ำหยิบมาดื่ม
คุณผู้ชมไอ้น้ำยาแบบนี้มันเป็นกรดมันเป็นไซยาไนท์นะฮะ

ร่างกายของมนุษย์จะเหลือเหรอและเด็กคนนี้ตาย

ตำรวจสพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ

เข้าไปชนะสูตรพลิกศพเด็กหญิงวรรณญาแสนสุข
หรือว่าน้องออกัสวัยแค่หนึ่งขวบเก้าเดือนนะฮะ
หลังจากที่ญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอูทองและเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนผู้ปกครอง
ก็คือนายประสานแสนสุกอายุห้าสิบเจ็ดปี
และนางสุชาดาดาอินวงอายุสามสิบปี
เป็นพ่อแม่บุญธรรมของน้องออกัส

คือนางสุชาดาซื้อน้ำยาล้างเครื่องเงินมา

แล้วก็เทน้ำยาใส่ถ้วยเล็ก
เอาสร้อยคอเงินแช่ทิ้งไว้

แล้วไม่ทันได้เอาน้ำยาที่อยู่ในถ้วยไปเททิ้ง
ตอนนั้นน้องออกัสนะกำลังเล่นกับพ่อบุญธรรมอยู่

ปรากฏว่าน้องออกัสน่าจะหิวน้ำ
หันมาเห็นไอ้ถ้วยนี้มันมีน้ำอยู่
ก็เลยหยิบดื่มกินเลยคุณ
พอพ่อและแม่บุญธรรมหันมาเห็นเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าน้องออกัสอาเจียนอย่างแรง
พ่อแม่บุญธรรมรีบใช้มือล้วงคอ

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจนกระทั่งข่าวร้ายฮะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ไว้ แสดงว่าก็เลือกไม่ ใช่หนูล้างสร้อยเส้นนี้แหละ

มาล้างเครื่องสร้อยพระสร้อยอะไรพวกเนี้ยที่มันมีเพราะว่ามันดำหนูก็เลยสักมาแล้วหนูก็ลืมทิ้งไงหนูจะเข้าเอง เนี่ย
บอกว่าเธอไม่คิดเลยไม่ได้ตั้งใจเลยนะฮะ
ไม่คิดว่าลูกจะมาหยิบดื่มนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้ถามว่าอันตรายไอ้น้ำยาล้างเครื่องเงินมันอันตรายขนาดไหน
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

น้ำยาประเภทนี้ฟังให้ดีนะฮะ
มีส่วนผสมประกอบไปด้วยกรด

และกรดที่ผสมมันสามารถละลายโลหะและสารพิษ
ยาพิษเนี่ยยาเบื่อหนูอะไรพวกนี้คุณ
สารประเภทนี้นะขนาดเหล็กมันยังกัดกร่อนได้
นับภาษาอะไรกับร่างกายมนุษย์กับท้องของเด็กนะฮะ
ทั้งท้องทั้งกระเพาะทั้งลำไส้ของเด็กเนี่ย
สารเหล่านี้มีพิษเฉียบพลันเมื่อเข้าทางปาก
มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนทันทีนะครับ
เผลอรับประทานเข้าไปต้องรีบให้ดื่มน้ำ
พื่อให้อาเจียนออกมาหรือว่าดื่มนม
เพื่อให้ลดพิษนั่นเองนะฮะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่กรณีของน้องออกัสเนี่ยคุณ
คือน้องออกัสเกิดอาการแทรกซ้อนรวดเร็ว

พอหมดสติไปก็ไม่สามารถทำให้อาเจียนได้

ก็เสียใจกับครอบครัวของน้องออกัสด้วย
เอามาเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองนะคุณนะ
อะไรที่มันอยู่ใกล้มือเด็กเด็กก็เอาใส่เข้าปาก
เก็บให้เรียบร้อยนะ เรื่องนี้ใกล้ ตัวจริงๆนะเออ ครับ